ไปค่ะคุณผู้ชมไปหาความจริงกันที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อย
ฮือฮากันมากอุ้ยแชร์กันเป็นคลิปยิ่งใหญ่เลยบอกว่า
เจอแล้วเจอพญานาคแล้วชาวบุรีรำเขาศรัทธากันมากนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาเจอพญานาคตัวเป็นเป็นขึ้นมาเล่นน้ำ
ให้ทุกคนเนี่ยได้ชื่นชมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ความเป็นสิริมงคลเหรอใช่ไหมตามความเชื่อของเขาอะค่ะ
ทีนี้ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาโชว์กันที่เขาแชร์กัน
ที่เขาอุ้ยสาธุกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชมไปดูก่อน

โอ้โหนี่แชร์กันยิ่งใหญ่เลยนะคะในโลกออนไลน์
เขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายอะไรคะ

อันนี้คือที่เขาเขียนกันเอาไว้นะที่เขาแชร์กัน
ชาวบ้านที่วัดบ้านโคกสะอาดตำบลปังกูอำเภอประ
คนชาวจังหวัดบุรีรำเขาเชื่อกันว่านี่ไม่ใช่งูแต่นี่คือพญานาค
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวบ้านทั้งพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะ
แห่รอดูเลยค่ะทุกคนก็อยากจะเห็นกันทั้งนั้นแหละ ค่ะ
พญานาคที่ว่ามาเข้าฝันที่ว่าเห็นแต่รอยจะได้เห็นตัวจริงก็วันนี้แหละจ้ะ
แล้วก็เจอคลิปนี้และอย่างที่บอกพอบอกให้ขึ้นมาหน่อยคนอยากเห็นชูขึ้นหน่อย
ก็ขึ้นมาจริงชาวบ้านก็ยิ่งศรัทธายิ่งฮือฮากันใหญ่เลย
เขาว่าไงรู้ไหมเหตุการณ์นี้มันให้ทั้งความหวังและความฝันไปพร้อมกันกับชาวบ้าน
คนส่งเสียงร้องขอโชคลาภจากพญานาคไม่ขาดสายเลยนะคะ
เชื่อว่าพญานาคต้องบันดาลลาบก้อนใหญ่บันดาลโชคก้อนใหญ่ให้แน่นอน
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าว่ายังไงรู้ไหมมันมีที่มานะ
พระที่วัด วัดบ้านโคกสะอาดเนี่ยเจอเป็นคนแรก ยี่สิบหก ตุลาคมงานบุญกฐิน
พญานาคมาบอกร่างทรงบอกช่วยเอาสาหร่ายจากก้นบ่อออกให้หน่อยขึ้นมาไม่ได้
พอมีคนไปเอาสาหร่ายก้นบ่อขึ้นมาก็เห็นน้ำวนค่ะแล้วก็เห็นตัวเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ก็เลยรู้เลยว่าเนี่ยต้องเป็นพญานาคแน่นอน
ซึ่งเขาก็ย้ำมานะคะว่าก็เป็นความเชื่อของแต่ละคน
วันบุญกระถิ่น ค่ะ ท่านท่านทรงก็บอกว่าท่านปู่นาคจะขึ้นมารับส่วนบุญ บุญกระถิน ค่ะ
ก็จริงอย่างที่ว่าเลยค่ะ ค่ะอ๋อพอขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านหลังจากวันที่ยี่สิบหกมาชาวบ้านก็เริ่มมาดูกันเรื่อยใช่ไหมคะ
ขึ้นทุกวันไหมคะ ทุกวันเลยค่ะหลังจากนั้นก็ขึ้นทุกวัน
จะมีวันอังคารเว้นหน่อยมั้งนี่ก็ไม่ค่อยขึ้นมาก อ๋อ
ระยะนี้ก็ขึ้นเพราะว่า ท่านทรงแม่ทรงท่านบอกว่า
ถ้าขึ้นมาโชว์บารมีก็จะได้เงินสร้างอุโบสถ
อะ แต่หลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนแต่มันคล้ายงูเกินไปหรือเปล่า
ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน ก็ต้องไปถามตามหลักวิทยาศาสตร์ดูหน่อยนะคะ
เพื่อไขข้อข้องใจเรื่องนี้ทีมข่าวไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวุฒิทักษิณธรรม
อาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อาจารย์บอกว่าสิ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพญานาคที่อยู่ในคลิปภาพอะค่ะ
จริงคืองูนั่นแหละค่ะ งูสายรุ้งลายขีดเป็นงูที่อยู่ในน้ำเป็นงูน้ำอะค่ะ อืม ค่ะ
กินปลาเป็นอาหารก็จะเจอได้ในพื้นที่ชุ่มน้ำทุกภาคของประเทศ
เป็นงูที่มีพิษนะคะแต่ว่าเป็นพิษอ่อนอ่อนลำตัวจะมีลายเป็นลายขีดขีดอะค่ะ
สีน้ำตาลขนานไปกับลำตัว ท้องเป็นสีขาวนะลายทางยาวเป็นสี ดำเป็นขีด ค่ะ
คืออาจารย์วุฒิเขาบอกว่าจริงแล้วงูชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างจะรักสงบไม่ก้าวร้าวและส่วนใหญ่กลัวคนด้วยนะคะ
แต่ที่เห็นในคลิปที่ว่ามีการชูคอขึ้นมาคล้ายกับหยอกล้อเนี่ยน่าจะเป็นพฤติกรรมการขึ้นมาหายใจมากกว่า
ส่วนที่ว่าเห็นคนเยอะแล้วทำไมไม่หนียังอยู่ตรงนั้น
คืองูแต่ละตัวสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีนิสัยแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมที่มันอยู่นะคะก็อาจจะคุ้นชินกับคนก็ได้สำหรับงูตัวนี้

นะคะ ก็เนี่ยลักษณะเดียวกันแต่เขาบอกไงชาวบ้านเขาบอกว่า
จริงแล้วพญานาคเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรากฏออกมา
เป็นร่างเหมือนแบบเกล็ดสีเขียวหัวใหญ่เหมือนที่เราเคยเห็นภาพกันก็ได้
มาในลักษณะอื่นแต่จริงแล้วข้างในคือความเป็นพญานาค
คือจริงพญานาคจริงก็คืองูงูเล็กงูใหญ่ใช่ไหมที่เราเรียกกัน
ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนกันไปนะคะแต่ว่าอาจารย์วุฒิบอกว่ามันคืองู

แต่ถ้าเชื่อแล้วถูกลอตเตอรี่ก็ไม่ว่ากันนะ

ก็บอกแล้วแล้วแต่ไงแล้วแต่